พามาดูเจ้าเสือโครงหน่อยละกัน

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลาน
เขาจัดชุดเฝ้าระวังเสือโครง
ที่มันไปกินควายของชาวบ้านสองตัว

งานนี้บอกเลยต้องติดกล้องดักถ่ายติดตามผลกันเลยค่ะ

ขอขอชื่อไปอยู่วังทะลุซะ

โอ้โหนี่มากันเยอะเลยนะ
มากันเพียบเลยเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยนะคะ
ตอนนี้บอกเลยนั่งอยู่ในเรือทำใจดีสู้เสือเอาไว้ก่อน
เพราะเดี๋ยวเจอเสือแล้วจะตกใจนะคะ

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานกับเจ้าหน้าที่สถานีวิจัยสัตว์ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่
เขาจัดชุดเฝ้าระวังเสือโครง
ที่ออกมาจากเขตอุทยานแห่งชาติทัพลาน

กัดควายของชาวบ้านไป
ตัวในรอบสองสัปดาห์ค่ะ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปพบว่านี่ค่ะ
ควายแม่ลูกอ่อนถูกเสือโครงกัดบริเวณขาหลังแล้วก็ตรงก้น

อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคอนบุรี
ห่างจากแนวเขตอุทยานแห่งชาติทัพลานประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ส่วนครั้งที่สองนะคะเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนคุณ
ก็ไปพบกับควายเพศเมียตัวเต็มวัยท้องแก่ด้วย
ถูกเสือโครงกัดขาหลังและสะโพก ที่เดียวกันเลยนะ
ในพื้นที่ป่าคลองนกโกโร่
ซึ่งเป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน
แล้วห่างจากแนวเขตอุทยานสามกิโลเมตร

แล้วอยู่ห่างจากชุมชนเพียงแค่ สามกิโลเมตร

ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้นะก็ยังมีควายท้องแก่หนึ่งตัว

ลงพื้นที่ไปนะคะตรวจสอบเลย
ติดตามร่องรอยของเสือโครงนะ
ล่องเรือมาหาเสือโครงสักตัว
เขามีแต่ร่องเรือมาหารัก ทำไมอารมณ์สุนทรี อ๋อค่ะ เพราะเขาล่องเรือไปตามลำน้ำ
แล้วก็ล่องเรือไปแล้วยังไงติดกล้องดักถ่ายอัตโนมัติในระบบ
เอ็น แคป นะคะแล้วก็ Camera Trap ด้วยอยู่ในพื้นที่ขอบป่าสงวนแห่งชาติ
เพื่อจะอะไรติดตามตัวเสือโครงอย่างทันท่วงที
คือต้องแอบติดกล้องอะพูดง่ายเหมือนเหมือนคล้ายติดกล้องวงจรปิดอะ
เอาไว้จับโจร คือเราจะได้รู้ว่าเสือมันเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้เมื่อไหร่อย่างไร
แล้วเดี๋ยวจะผลักดันให้มันกลับเข้าไปอยู่ในเขตอนุรักษ์เพราะว่ามันใกล้พื้นที่ชุมชนมาก
อันตรายมากล่าสุด ยังไม่พบตัวเสือโครงนะคะ
ยังไม่เจอมันกลับมาที่บริเวณแถวข้อควายซ้ำอีกนะ
เขาก็เลยต้องมีการวางมาตรการป้องกันกันอย่างเข้มข้นมากขึ้น
เพื่อป้องกันไม่ให้เสือโครงไปรบกวนชาวบ้านแล้วก็สัตว์ป่าชนิดอื่นที่มันออกมาหากินนอกพื้นที่ป่าอีก
และในช่วงนี้อันนี้ฝากไปถึงชาวบ้านเลยนะ
ขอให้ชาวบ้านหลีกเลี่ยงการเข้าไปในป่าก่อน
เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าเพราะว่ายังไม่พบร่องรอยของเสือโครงนะคะ
แต่เขาติดกล้องไว้แล้วดิฉันเชื่อว่าอีกไม่นานก็น่าจะจับสัญญาณได้
หรือว่าทราบแหละว่าเสือโครงมันจะเดินไปบริเวณไหนอย่างไรบ้างนะ

เลี่ยงกันเข้าป่าไปเก็บของป่าช่วงหนึ่ง

ถ้าโดนถ้าโดนเสือกินนะ รอบหน้าก็ไปอยู่ฝั่งน้ำเต้าบ้างอยู่สั่งฝั่งปลาบ้างเผื่อจะไม่โดนกิน ทำไมคะ
คนคนเดียวนะคนเดียวนะ คนเดียวเลย